แต่ว่าที่วัดนี้นะคะเขาบอกว่า
พอเอาเงินที่จะบริจาคใส่ซองจดหมาย
พอหยอดลงไปในตู้และตู้มีลักษณะคล้ายกับตู้ปรายศนีย์

ดีจังเลย ครับพาไปดูกันค่ะ

อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาวค่ะ

ใครที่ไปทำบุญที่นี่ก็ต้องแวะไปดูตู้บริจาค
เพราะว่ามีลักษณะเหมือนตู้ปรายศนีย์มีอยู่สองตู้ด้วยกันนะคะ
ชื่อดีนะตู้ปรายศนีย์ส่งบุญ
ตู้แรกมีช่องสำหรับสอดเงินบริจาคสามช่อง
เป็นแบ่งเป็นช่องบริจาคส่งบุญให้กับพ่อแม่
ผู้มีพระคุณแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะ
ส่วนช่องที่สองเป็นช่องส่งบุญให้เทวดาประจำตัว

ช่องสุดท้ายค่ะเป็นช่องบริจาคสำหรับชำระหนี้สงค่าน้ำค่าไฟของวัดต่าง
ส่วนอีกหนึ่งตู้คือตู้บริจาคปรายศนีย์สะดอกเคราะห์ส่งบุญแก้ปีชง

บริจาคสะดอกเคราะห์ปีชงสะดอกเคราะห์เสริมดวงชะตาแก้ปีชง
ช่องบริจาคเพื่อชำระหนี้สงฆ์เหมือนกันนะคะ
หลังจากที่สอดซองจดหมายที่ทางวัดเตรียมไว้ให้ลงไปในตู้ค่ะ
จะมีเสียงพระให้พรแบบอัตโนมัติออกมาเลยนะคะ

แต่ละช่องเสียงบทสวดมนต์ก็จะแตกต่างกันไป
เพราะว่ามีบทสวดเพื่อความเป็นสิริมงคลหลายบทค่ะ
นับเป็นการทำบุญแนวใหม่ที่สร้างความสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
นางสุชาชัยวงศ์กรรมการวัดบอกว่าตู้ปรายศนีย์สมบูรณ์ดังกล่าว
มีชาวบ้านไปถวายให้พระครูโสพรนะคะธรรมพินิษฐ์เจ้าอาวาสวัด
รับบริจาคจากประชาชนและนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวถ้ำเชียงดาว
ปรากฏว่าชาวบ้านและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจนะคะ
ทำบุญเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อยากจะหยอดตู้แล้วก็อยากจะได้บุญจากบทสวดหลายบทนะคะ
หยอดหลายช่องเตรียมเงินไปเยอะ
วันนี้ผมไปเชียงใหม่อ่าปิ๊กบ้านครับ เดี๋ยวจะลองไปพอดูนะ

วัดถ้ำเชียงดาวนะ นะครับ เจ้า